มาพบกันในข่าวบันเทิงนะคะพร้อมกับน้องเชอรี่คนสวยเช่นเคยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่มิ้วโอ้โหวันนี้เห็นเราสองคนแล้วอยากกินฟักทองแกงบวชเลยทีเดียว
จะสลับเสื้อกันนะคะก็ให้แบบเหลือง ให้มันเหลืองกันไปเลยนะคะ

เช้านี้สดใสเช่นเคยนะคะเจอกับเชอรี่แต่ว่ามากันที่ข่าวแรกเลย
เมื่อวานนี้หลายคนคงได้เห็นภาพมีการแชร์กันในโลกโซเชียลนะคะ
นั่นก็คือภาพของอัฐิของพระเอกผู้ล่วงลับคุณปอทฤษฎีนั่นเองนะคะทีนี้
ทางด้านครอบครัวสาวงค่ะก็ได้ออกมามีการชี้แจงบอกว่า
ตั้งใจจะเตรียมประกอบพิธีทำบุญบำเพ็ญกุศลครบหนึ่งร้อยวันให้คุณปอทฤษฎีค่ะ
ครอบครัวสหวงนะคะเตรียมจะประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลครบร้อยวัน
และบรรจุอัฐิคุณปอทฤษฎีอดีตพระเอกหนุ่มชื่อดังในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้
ที่วัดธรรมธีธารามหรือว่าวัดป่าหลังโรงเรื่อยนะคะในเมือง
ขออภัยค่ะในตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
มูลค่าการก่อสร้างทั้งหมดก็รวมๆแล้วประมาณ สี่แสนบาทนะคะ
ทางด้านพระครูปัญญาสุตคุณเจ้าคณะตำบลในเมืองบุรีรัมย์และเจ้าอาวาสวัดธรรมธีธารามกล่าวว่า
ก็ได้รับการประสานจากครอบครัวสหวงว่าจะประกอบพิธีทำบุญบำเพ็ญกุศลครบร้อยวัน
และบรรจุอัฐิของปทฤษฎีในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้
ที่ศาลาเฉลิมพระเกียรติอนุสรยอดเมืองเจริญตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
และในเวลา สิบสองนาฬิกาสิบเก้านาทีจะมีการประกอบพิธีบรรจุอัฐิของคุณปอทฤษฎี
ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีนั่นเองนะคะ
อันนี้ญาติญาติรวมไปถึงแฟนคลับทราบข่าวกันแล้ว
เชื่อว่าในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้น่าจะมีการเดินทางกันไปที่จังหวัดบุรีรัมย์กันอย่างเนืองแน่นเลยทีเดียวนะคะ

ก็เชื่อว่ายังอยู่ในใจของทุกคนเสมอนะคะ